คุณผู้ชมค่ะในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้นะคะ
หลายคนท้อหลายคนสิ้นหวัง
ใครที่กำลังท้อใครที่กำลังสิ้นหวังอยากให้ฟังข่าวนี้ดีนะคะคุณผู้ชม
เพราะพี่หญิงลีศรีจุมพลก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนพิษโควิดระบาดเล่นงานเหมือนกัน
ไม่มีทั้งงานร้องเพลงธุรกิจฟิตเน็ตและรีสอร์ทก็ต้องปิดชั่วคราว
เพราะไม่อยากลอยแพ้พวกเขาโดยพี่หญิงลียอมรับกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ามันก็มีเครียดบ้าง
แต่ไม่คิดท้อคนเราเนี่ยต้องสู้และอยากให้ทุกคนสู้เช่นกัน
เราต้องผ่านเหตุการณ์ร้ายครั้งนี้ไปให้ได้
ซึ่งเธอเองตอนนี้ก็ปลูกถั่วฝักยาวข้างรั้วบ้านนะคะ
แล้วก็ให้คนที่ครอบครัวที่บุรีรำเนี่ยปลูกที่รีสอร์ทด้วย

ค่ะ
ตัวได้ค่ะ ตอนนี้ปลูก ถั่วฝักยาวอยู่กรุงเทพค่ะ อืม
เอาถั่วฝักยาวมาปลูกข้างรั้วด้วย
ค่ะว่างจัดว่างมากไม่มีคอนเสิร์ตเลยค่ะ
คนชอบที่หญิงลีแบบไลฟ์สด entertain นะคะ

คือเป็นเป็นคิวที่ศิลปินแกรมมี่จะต้องร้องเพลง

เพราะว่าเป็นเพลงสามัญประจำบ้าน
คิวของหญิงลีก็จะค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง
แนวสนุกสนุกสนานกะโหลกกะลา

เป็นคนมักม่วน เป็น คนสนุกค่ะเออ
ไหมในวันแบบนี้พี่หญิงลียังยิ้มได้เลย

ท้อแท้นะคะทุกคนเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันหมด
น่าเห็นใจพี่หญิงลีนะฟิตนงฟิตเน็ตอะไรก็ต้องปิดหมดนะ

และเนี่ยคิวคอนเสิร์ตมูลค่าเท่าไหร่ที่โดนเลื่อนออกไปช่วงสงกรานต์ คุณผู้ชม